ดูความคืบหน้ากรณีกลุ่มประหลัดที่ไปล่าหมีขอกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มีการออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว
หลังจากที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดในการจับกลุ่ม
แต่ว่าผู้ชายคนนี้อาศัยช่วงชนละมุนหลบหนีไป
นายพนัชกรโพธิบัณฑิตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยก
ก็เป็นคนออกมาเปิดเผยให้ฟังนะคะว่า
เจ้าหน้าที่อุทยานได้เข้าแจ้งความเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน
ให้ติดตามตัวผู้กระทำผิดอีกหนึ่งราย
หลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
ที่สำนักงานสงฆ์เต่าดำเมื่อวันก่อน
แล้วก็ได้ตรวจสอบภาพที่เจ้าหน้าที่บันทึกเอาไว้ในวันเกิดเหตุ

คืออีกหนึ่งคนที่ร่วมกระทำผิดในคดีนี้
แล้วก็หายตัวไประหว่างที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซโยกเข้าจับกลุ่ม
คืออาศัยจังหวะชุลมุนกันหลบหนีไป
เป็นผู้ชายสวมเสื้อสีน้ำเงินคนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็สืบในทางลับว่าคนนี้คือใคร
รู้ชื่อต่อมาก็คือนายสมเกียจเพ็งนาเรน
เป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ

ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของทางพนักงานสอบสวนแล้วล่ะ
ที่จะสืบสวนแล้วก็ติดตามจับตัวบุคคลคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้
ขณะเดียวกันวันนี้หัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยก
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและพนักงานสอบสวน

จะลงพื้นที่บริเวณสำนักสงฆ์เต่าดำอีกครั้ง

แล้วก็ซากชิ้นส่วนหวีขอที่อาจจะหลงเหลืออยู่ในพื้นที่
และเพื่อที่จะเข้าไปตรวจในบริเวณที่เป็นกุฏิพระสงฆ์
รวมถึงบริเวณโดยรอบที่เป็นพื้นที่พักแรมของกลุ่มผู้ต้องหาด้วย
จากนี้จะเข้าไปพูดคุยกับเจ้าอาวาสพระสงฆ์

เพื่อนำมาประกอบหลักฐานเพิ่มเติมในคดี
ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุล

ได้ลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติไซโยก
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ